ก่อนจะไปเรื่องนั้นมาเรื่องร้อนกว่ากันหน่อยคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาไม่ได้มีใครนอนกันดี แน่นอนเพราะ ว่าหลายค่ นอยากติดตามตกลงไอ้โลก่ ใบที่หนึ่งโลกใบที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องโกหก ค่ะ ใชใช

คุณตานทิพย์กำเนิดเกิดขึ้นแล้วคุณผู้ชมค่ะ
หลายคนบอกเลยว่ารวมเรื่องทุกอย่างยำให้เรียบร้อยแล้ว
สุดท้ายแล้วเรื่องนี้มันคือโป๊ะแตกหม้อใหญ่นั่นเองนั่นเอง

หลายคนเชื่อว่าแทบทุกคนน่าจะได้เห็นผ่านตากันมาบ้างแล้วนะ
เธอคนนี้มีคนสมอ้างว่านี่คือคุณตาน
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ตรวจสอบนะ

แล้วก็มีการติดต่อสอบถามไปในทันทีเมื่อวานนี้ค่ะ
บอกว่าภาพนี้นะคุณอ้ำบอกว่าภาพนี้ภาพเธอ
เธอไม่ได้รู้จักไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณเค
ไม่ได้รู้จักคุณจักรจันทร์ไม่ได้รู้จักกับอดีตผู้จัดการอะไรเลยทั้งสิ้น

เธอไม่ได้เป็นโรคใบที่หนึ่งของใคร
เห็นตอนแรกเฮ้ยตกใจไม่จะไปเกี่ยวอะไรกับเขาวะ
ก็กำลังปรึกษากับผู้ใหญ่ในเรื่องของบุคคลที่เอาภาพของคุณอ้ำไปใช้ด้วย
ไม่ทันข้ามวันคุณผู้ชมค่ะโอ้โหตบเข่าฉาดกันเลย
สื่อช่องหนึ่งเปิดภาพสาวสวยมาอีกคนบอกว่าแหล่งข่าวคนเดิม
ส่งภาพมาให้ปรากฏว่าโอ้โหต้องกราบน้ำใจชาวเน็ตเก่งกันจริงๆค่ะ ภาพต้นต่อกัน ภาพนี้
มาอันนี้คือภาพที่อ้างว่าแหล่งข่าวส่งให้กับผู้สื่อข่าวนักข่าวต่าง
ทั่วไปแล้วบอกว่าอ้ำไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่คนนี้ต่างหาก มีใหม่

ใช่ค่ะซึ่งนะคะพอเจอแบบนี้เจ้าตัวเขาเจอภาพเจ้าตัวก็คือสาวคนในรูปจริง
เขาก็ตกใจฉันไม่ได้ชื่อตานฉันชื่อหมูหวาน

ใช่แล้วเธอก็ยืนยันชัดเจนอีกเสียงนึงว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
และเธอไม่ใช่ตานสรุปแล้วตานอยู่ไหนอะตานยังไม่เจอ
ประเด็นดราม่าเรื่องนี้มีอีกหนึ่งบุคคลค่ะที่ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ตั้งแต่มีข่าวแรกๆเลย
แล้วก็เห็นว่าเป็นคนที่ได้รับภาพข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเหมือนกันสำหรับพิธีกรนักแสดงมากความสามารถพี่บุ๋มปนัดดา
พูดกันตรงพี่บุ๋มก็ออกตัวแรงในเรื่องข่าวนี้ต่างนะเพราะว่าพี่บุ๋มเองลึกเขาก็เป็นห่วงคุณจักรจันทร์แหละนะฮะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนเย็นพี่บุ๋มเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าเธอได้หลักฐานเป็นภาพของผู้หญิงสองคน
ใช่นะคะซึ่งนางลบรูปไปแล้วเออนะคะเมื่อวานนี้ดิฉันก็พูดคุยกับนางเนี่ยแหละค่ะนางบอกว่าจริงๆก็ได้มาเหมือนกันนางลบรูปนี้ไปแล้ว
นะคะแล้วนางก็บอกว่าไม่อยากตกเป็นเครื่องมือใครพูดเมื่อวานนะคุณผู้ชมอาจจะเป็นยังไงไปฟังเสียงสัมภาษณ์เลยค่ะ
ขอใช้คำนี้ดีกว่าพี่ก็ไม่ confirm ว่าใช่หรือไม่ใช่แต่ไม่ใช่น้องอ้ำแน่นอนแต่ไม่ใช่รูปน้องอ้ำที่พี่ได้มา
ใช่ของตัวจักรจันทร์เองว่าจักรจันทร์ตอบยังไงเอาแค่นั้นพอ
คุณผู้ชมยังไม่จบยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่งโผล่มานะคุณผู้ชม
ทนายนิด้าจำได้ไหมคะทนายนิด้าเคยทำคดีให้คุณแมทพิรณี

ค่ะล่าสุดนะคะกลายเป็นว่านะคะก็อดีตผู้จัดการทักไปหาเธอ
แล้วเหมือนไปปรึกษาหารือนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ปรากฏว่านะคะทนายนิด้าต้องออกมาโพสต์เลยบอกว่าไม่เกี่ยวข้องเลยนะคะ
ไทม์ไลน์กันไปมานะคะก็โอ้โหงงเหมือนกันค่ะว่าเรื่องราวมันมาโยงใยได้ยังไงบ้างนะคะ
คือมันมีข่าว เขาเนี่ยจะให้ทนายนิด้านะคะว่าความให้กับโลกใบที่หนึ่ง ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลย
ทนายนิด้าบอกว่าเธอไม่เกี่ยวกับโลกสักใบของใครเลย
ยังไม่มีใครมาว่าจ้างอะไรทั้งนั้นเลย
สรุปทนายนิด้าบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่อดีตผู้จัดการแอบอ้างชื่อเธอว่าจะไปดำเนินคดีให้
เธอยืนยันเลยว่าเธอจะไม่ได้ดำเนินคดีให้กับอดีตผู้จัดการของคุณจักรจันทร์
และเรื่องนี้ก็บอกว่าสะพรึงอยู่เหมือนกัน
ดิฉันภูมิใจตัวเองมากเมื่อคืนนี้เนี่ย คือเขาเปิดหนึ่งนาทีนะเนี่ยต่อมเอ๊ะกูเริ่มทำงานอีกแล้วที่ สามารถเขาไปทันได้ยังไง อะ

คือทั้งกรุ๊ปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาจะให้คนเข้าไปได้ประมาณ แปดพัน

มันจะเต็มทันทีพี่หนุ่มกัญชัยเปิดมาไม่ถึงหนึ่งนาทีแปดพันคนเต็มพลึบ

ใช่คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้คือสืบสาวราวเรื่องมาทั้งหมด
พี่หนุ่มกัญชัยเขาก็พูดว่ายังไงเขาก็ไม่เชื่อว่าตานเนี่ยมีอยู่จริง
เรียกง่ายว่าตานคือตานทิพย์ต้องไปถามพระมหาเทวีเจ้าว่าในเมืองทิพย์เนี่ยมีคนชื่อตานไหม
คือเป็นตานที่มโนขึ้นมาคุณผู้ชมขานะฮะ
แล้วก็มีการพูดถึงสาวโลกใบที่๑โลกใบที่๒
เนี่ยเมื่อคืนต้องบอกอย่างนี้แบ่งเป็นสองห้องที่แบบโอ้โหแฟนไม่ต้องนอนกันเลย
ห้องหนึ่งคือมีหัวเรือคือพี่หนุ่มกัญชัยอีกห้องหนึ่งคือคุณบุ๋มปนัดดา
ได้ข้อมูลก็แชร์กันมาค่ะสุดท้ายนะคะเขาก็บอกว่าข้อมูลที่แชร์กันเนี่ย
กลายเป็นว่าลองมาคุยซิไอ้ข้อมูลที่บอกแหล่งข่าวส่งมาใครคือแหล่งข่าวของคุณ
ตผู้จัดการของคุณจักรจันทร์ เอ้า กลายเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลข่าวที่ทุกคนได้รับข้อมูลมาที่บอกก่อนหน้านี้ว่า เลย
ได้มาเหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างจนรู้สึกว่าเรื่องราวที่มันได้มาเนี่ยมันบานปลายไปแล้ว
มันไปกันใหญ่แล้วมันมีตัวละครเพิ่มขึ้นมากมายนั่นเองนะคะก็หรือจะเป็นอดีตผู้จัดการของคุณจักรจันทร์
ที่เป็นคนสร้างเรื่องอันนี้เขาก็ตั้งสมมุติฐานกันไว้แต่ว่าทุกคนเนี่ยที่เหมือนกันก็คือ
มาแชร์ข้อมูลคือข้อมูลที่ได้รับมาเนี่ยรับมาจากจุดเดียวกันก็คือคุณอาบี ใช่
กำลังจะนอนเอามือไก่หน้าผากปุ๊บโอ้โหสไลด์ขึ้นมาอีกทีคุณผู้ชมค่ะ
ประมาณตีสองพี่บุ๋มปนัดดาโพสต์ภาพนี้
เป็นรูปสีดำจอดำในอินสตราแกรม
บุ๋มร่ายยาวแบบนี้คุณผู้ชมตั้งใจฟังในชีวิตในวงการบันเทิง
ไม่เคยผ่านเรื่องอะไรแบบนี้มาก่อน
ว่าจะเจอมิตรสหายที่คบกันมานานเกินกว่าสิบปี
สร้างเรื่องโลกสองใบให้ไปทำร้ายใครบางคนที่เขาเคยรัก
พี่บุ๋มบอกว่าเขารับข้อมูลมาโดยไม่หวาดระแวงเลยสักนิดเดียว
ด้วยความว่ารู้จักกับคนที่ให้ข้อมูลมาเป็นสิบปี
แล้วก็เลยพลาดพลั้งนำเสนอไปโดยไม่ระมัดระวัง
บุ๋มบอกเลยนะคะว่าแหล่งข่าวทุกคนที่ทราบกันดีว่าเขาเป็นใคร
ส่งโลกใบที่หนึ่งตัวปลอมทั้งเรื่องแม่เรื่องรูปถ่าย
จดทะเบียนรถนะฮะรูปภาพแล้วก็หลักฐานอีกเยอะ
มีคลิปเสียงด้วยให้กับพี่บุ๋มให้กับดาราให้คุณทนาย
ทุกคนเล่นข่าวนี้แล้วพอ
คนคุยไงคือส่งข่าวทุกคนอะทุกคนก็อยากเล่นเอาพูดกันตรงๆคุณผู้ชมแต่ว่าเราก็ต้องมีความเอะใจก่อนว่าเฮ้ยมันเชื่อได้หรือเปล่า เชื่อได้หรือเปล่า แต่บาง คน มันจริงหรือเปล่า คน นึงแหละ ฉันคนนึง
และพี่บุ๋มบอกเลยว่าสัญญาเลยในอนาคตจะระมัดระวัง

คือในตอนท้ายพี่บุ๋มฝากถึงอาบี
อดีตผู้จัดการของจักรจันทร์แบบนี้นะคะ

อย่าทำร้ายตัวเองออกมาขอโทษจักรจันทร์เถอะค่ะ

ในการทำลายและทำร้ายน้องเลยทุกคนรู้ความจริงกันหมดแล้ว แล้วเมื่อคืนนี้ มันมีช่วงหนึ่งด้วยนะในคลับ เฮาส์อะ ที่พี่หนุ่มกรรชัยดึงคุณจักรจันทร์เข้ามา คุณจักรจันทร์ร้องไห้ใช่ไหม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ใช่คือมันเป็นเสียง
เลยคุณผู้ชมประมาณว่ามีคนให้พูดแสดงความคิดเห็นนะคะแล้วก็จักรจันทร์คือแบบมีเสียงสะอื้นขึ้นมา

เพราะว่ามันอัดอั้นตันใจมานานคุณผู้ชม

คุณจันบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา
ผู้หญิงคนนึงควรจะได้มีความสุข
กำลังจะมีความสุขกับการได้แต่งงาน
ชีวิตเขากำลังจะเริ่มต้นอีกครั้งคุณผู้ชม
แต่เขาต้องทุกข์ใจอะไรแบบนี้อีกนานไหม
ท้ายที่สุดนี่แหละก็ต้องออกมาพูดแบบนี้
ใช่นะคะตื่นเช้ามาเสร็จปุ๊บแม่บุ๋ม

แม่บุ๋มพูดคำนี้คุณผู้ชมพูดคำนึงบอกว่า

คือแบบคลับเฮาส์เขาเล่นแล้วเขามาจอยกันตอนท้าย

คือคุณบุ๋มปนัดดาไม่ได้นอนทั้งคืนคุณผู้ชม
คือเศร้าจริงคือเราติดต่อไปก็จะขอสัมภาษณ์เปิดใจ
ปกติแม่บุ๋มให้สัมภาษณ์ตลอดอย่างที่รู้นะคะ

คือแกก็เสียใจแล้วก็ฝากขอโทษมาด้วยนะคะ

หลายคนตามหาอยู่ว่านกอุศนีไปไหนอย่างนี้
หลังจากที่มีแชทออกมาคุณนกอุศนีมีการพูดเองว่า

ท้ายที่สุดแล้วพวกกูรอ

ถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเพื่อนยังรออยู่ตรงนี้ตอนนี้เพื่อนยังรอ
อยู่ตรงไหน เออ คือเพื่อน คุณนก อุศ นี ไม่รับโทรศัพท์นะคะผู้ จัดการพี่หนิงก็ยังไม่รับเหมือนกันนะคะก็เข้าใจแหละในส่วนนี้นะคะก็รอดูกันต่อไปแต่ว่าล่าสุดเลยยังไง สด ติดต่อได้ ไหม แจ็คโทรหาแล้วนี่ ค่ะ ล่าสุดของ ล่าสุด

ผ่านไปบ้างนะคะสำหรับรายการสดของพี่หนุ่มกัญชัยเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ
ให้จักรจันทร์บอกว่าจักรจันทร์ร้องไห้
จักรจันทร์ฟังอยู่ด้วยแล้วพูดได้โดนใจ
บอกว่าอย่างที่บอกไปว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะมีความสุข
ทำไมจะต้องมาเจอตราบาปในชีวิตเธอแบบนี้

แล้วจักรจันทร์จู่มาโผล่กลางรายการคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ตอนแรกนักข่าวไม่คิดว่าจะมีจักรจันทร์มา
จักรจันทร์ออกมาพูดค่ะคุณผู้ชมบอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่เคยพูดข่าวอะไรของเธอไป
ที่สร้างโลกสองใบบรรดาข่าวต่างที่ทำให้เธอเจ็บช้ำน้ำใจ
ออกมาออกมาขอโทษเธอออกมารับผิดชอบต่อการกระทำคำพูดของทุกคนที่ทำให้เรื่องนี้มันใหญ่โตบานปลาย
ไปแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันมีเรื่องของครอบครัวแฟนด้วยไงไปว่าเขาทำธุรกิจสีเทาเนี่ยมันเขาเสียหาย
เดือดร้อนเสียหายกันไปเยอะแล้วมีช็อตหนึ่งคุณผู้ชมพี่หนุ่มกัญชัยถามว่า
เคยจะได้ยินข่าวไหมที่เขาบอกว่าบีบคั้นกันขนาดนี้ความกดดันหลายอย่าง
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณจักรจันทร์เนี่ยอดีตผู้จัดการเนี่ยอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้นะ

ฉัน ชอบคำ ตอบคุณจักรจันทร์มากมองกล้องแบบชัดเจนเลยว่าจักร จันทร์ตอบว่าไง
แล้วทำไมคนอื่นไม่คิดบ้างว่ากับเรื่องราวที่จักรจันทร์ผ่านมาทั้งหมด
จักรจันทร์ไม่ฆ่าตัวตายหรอกไม่มีใครกังวลว่าจักรจันทร์จะรับเรื่องนี้ได้กันหมด
แล้วแบบถ้าเธอคิดฆ่าตัวตายขึ้นมาใครจะรับผิดชอบเธอ
ใช่เพราะตัวเธอเองก็เป็นผู้ถูกกระทำเอาตรงกับเรื่องนี้นะ
รอดูคุณผู้ชมนะคะเห็นบอกว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะมี
จันบอกแล้วนะในการขอโทษเนี่ยเธอขอความจริงใจที่สุด
คำขอโทษอาจจะผ่านเธออาจจะไม่เอา
เพราะเธอบอกแล้วว่าเธอจะดำเนินคดีทางกฎหมายให้ถึงที่สุด

ก็ ดู ไว้เป็น กรณีศึกษาดูไว้เป็น บทเรียนเวลาจะเสพข่าวหรืออะไรก็ตามนะคุณผู้ ชมนะมหา กาพย์เลย อืม ค่ะ อืม